คุณผู้ชมคะหลังจากที่ผู้กำกับคนดังพี่อ๊อฟพงพัฒน์เนี่ย

คุณผู้ชมก็มีเหล่าคนดังในวงการบันเทิงมากมายนะคะ

โรงพยาบาลถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอเจ้าตัวก็ตามนะคะ
โดยนางเอกคนดังอย่างเบลล่ารานีเองก็ได้ไปเยี่ยมด้วยเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมด้วยตัวเองเมื่อวันก่อน
เธอก็ออกมาบอกนะคะว่าอาการของพี่อ๊อฟตอนนี้ถือว่าดีขึ้นเรื่อย
สามารถสื่อสารด้วยท่าทางแต่ยังไม่สามารถพูดโต้ตอบได้
ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาแต่โดยรวมถือว่าผู้กำกับคนดังมีกำลังใจที่ดี
เชื่อว่าอาการน่าจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ตกใจมากค่ะคือก็อย่างที่บอกคือตอนเช้ายังดูทุกอย่างปกติอยู่เลย
คือพี่อ๊อฟดูเป็นคนแข็งแรงมากแล้วก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะค่ะ
แต่เท่าที่คุยมาเหมือนน่าจะสาเหตุมาจากพักผ่อนน้อยค่ะ
เมื่อวานไปเยี่ยมพี่อ๊อฟมาค่ะก็ดูหน้าตาสดใสแล้วก็อยากพูดค่ะ
ข้างซ้ายที่ขยับได้คือขยับใหญ่เลยค่ะ
เท่าที่ฟังจากพี่แดงนะคะคือพี่แดงก็บอกว่าเรื่องของสมองหรือจิตใจอะไรอย่างนี้คือดีมาก
ส่วนเรื่องของร่างกายก็คือต้องใช้เวลาในการพักฟื้นในการกายภาพค่ะ
ด้วยความที่พี่อ๊อฟดีขึ้นทุกวันด้วยละมั้งค่ะกำลังใจของทุกคนก็ค่อนข้างดีอะค่ะ
ทางด้านหนุ่มเกรทวรินทรเองในฐานะนักแสดงที่เคารพและนับถือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็รู้สึกเป็นห่วงผู้กำกับรุ่นใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เตรียมที่จะเคลียร์คิวงานเพื่อเข้าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองด้วยค่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปให้กำลังใจครับ
เป็นห่วงครับกองหน้าคู่กับผมเอง
ก็เดี๋ยวต้องไปให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ก็ให้นักแสดงที่ไปมาเล่าอาการพี่อ๊อฟให้ฟัง
คือผมก็คอยติดตามข่าวอยู่เรื่อย

คนในวงการก็เป็นห่วงกันมากมายเลยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าอาการป่วยของพี่อ๊อฟวันนี้

ล่าสุดนะคะเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบนาที
พบว่าอาการดีขึ้นตามลำดับเลย
ภาวะความดันโลหิตใกล้เป็นปกติแล้วนะคะ
โดยคณะแพทย์จะมีการแถลงข่าวถึงอาการโดยรวม
แล้วก็ขั้นตอนการรักษาเป็นลำดับ
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ด้วยนะคะ

ในวันนี้นะคะที่ภาพรวมดีขึ้นเรื่อยแล้ว

ยังคงส่งกำลังใจให้กับพี่อ๊อฟกันอย่างเนื่องแน่น

ตอนนี้พี่อ๊อฟก็ต้องพักผ่อนแบบยาวไปเลยนะคะ๓เดือน
คุณหมอบอกว่าให้พักงานไปเลยสามเดือนคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้นคือจริงต้องมีไปแล้ว
ตอนนี้งดงดไปเลยนะคะแล้วก็ส่วนงานผู้กำกับต่างก็มีคนมารับหน้าที่แทนนะคะ

แต่เชื่อว่าพี่อ๊อฟเนี่ยแข็งแรงหายเร็วอยู่แล้วนะคะสู้ค่ะ